ธันวาคมนี้ก็รับเงินช่วยเหลือ
รัฐก็ทุ่มสุดตัวเลย สองหมื่น ล้าน

ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐทั้งสามแห่ง
ก็จะมีธนาคารเพื่อการเกษตร

พร้อมกับโอนเงินตามมติของคณะรัฐมนตรี
ที่ต้องการช่วยเหลือให้คนที่มีรายได้
ไม่เกินปีละหนึ่งแสนบาท
หลังจากที่มีประชาชนก็มาลงทะเบียน
ขอรับสวัสดิการจากรัฐจำนวน แปดจุดสาม ล้านคนเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า

โอนเงินได้ทั้งหมด สองหมื่น ล้านบาทหรือเปล่า
เพราะว่าจริงคอรมอกำหนดให้ธนาคารทั้งสามแห่งเนี่ย

ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ
เพราะว่ามีผู้ลงทะเบียน แปดจุดสาม ล้านคน
มีบางรายที่กรมสรรพากรแล้วก็กระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้อง
หากว่าตรวจสอบปั๊บถูกต้องเลยว่ามีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนบาท
แล้วก็ต้องมีตัวตนอยู่จริงตามทะเบียนบ้านหรือเปล่า
หากผลการตรวจสอบถูกต้อง

มีสมุดบัญชีของธนาคารทั้งสามแห่งนั้นหรือเปล่านะคะ
ถ้าเกิดไม่มีก็ต้องเปิดสมุดบัญชีก่อน
มีทกศออมสินกรุงไทย
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐ
ทางนี้คอรมอก็กำหนดว่า
ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้ไม่ถึง สามหมื่น บาทต่อปี
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล สามพัน บาท
หากมีรายได้เกิน สามหมื่น บาท
แต่ว่าไม่ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี
ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ก็รอกันวันที่หนึ่งธันวานะคะ